เดี๋ยวจะให้ไปดูภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่เพชรบุรีอะค่ะที่โรงงานแคลคอมนะคะ
คือเป็นคลัสเตอร์ที่มีแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ที่นั่นติดโควิด สิบเก้า เป็นพันคน
แล้วเขาก็ต้องทำเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วเขาก็ต้องมีการกักตัว
แต่กลายเป็นว่ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะแรงงานที่อยู่ในนั้นเขาไม่พอใจ
ที่มันไฟดับค่ะเมื่อวานเนี้ยไฟดับแล้วเขาบอกว่ามันร้อนมาก
ก็เลยออกมาโวยวายกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปควบคุมสถานการณ์

วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยต้องมาหารือร่วมกัน
ผู้ว่ามาผู้บริหารของโรงงานมาคือทุกภาคส่วนเลยมาคุยกันว่า
จะป้องกันยังไงจะแก้ไขปัญหายังไง
ไม่ให้เกิดความวุ่นวายเหมือนเมื่อคืนนี้อีกนะคะ
ไปดูเหตุการณ์กันอีกสักรอบหนึ่งไหมคะ
เนี่ยค่ะเราไล่ให้ดูภาพตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานเลย
นี่นะคะอาคารสิบเอ็ดโรงพยาบาลสนาม
ภายในโรงงานแคลคอมตำบลสระพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี

นี่คือแรงงานต่างด้าวที่เขาออกมาประท้วงตั้งแต่ตอนเย็น
เพราะไฟดับแล้วมันร้อน

ใช่มันก็เลยตึงเครียดค่ะดูสิคะ
แล้วก็ลำบากเรื่องของการสื่อสารด้วยติดขัดเรื่องของภาษานะคะ

แต่สุดท้ายต้องบอกว่ามันก็คลี่คลายตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ

ตั้งแต่เย็นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางคืนนะคะ

คือมีแรงงานชาวเมียนมาติดโควิด สิบเก้า กักตัวอยู่ในอาคาร

กักตัวตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ
ต้องกักตัวสิบสี่วันก็คือต้องกักตัวกันไปจนถึงสี่มิถุนายน
สาเหตุที่ออกมาประท้วงกันแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าไฟดับนี่นะคะ
ด้วยความที่โรงพยาบาลสนามเพิ่งสร้างแล้วเสร็จระบบไฟฟ้ามันยังไม่สมบูรณ์
แล้วคนที่กักตัวอยู่กันเป็นพันแล้วทุกคนก็เปิดพัดลม
เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบปลั๊กกันทุกอย่างอะค่ะ ใช้ไฟเยอะ
มันก็เลยทำให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องไฟดับนะคะแล้วก็มีการเรียกร้องเรื่องของอาหารด้วย
ซึ่งโรงพยาบาลสนามเขาเตรียมอาหารเอาไว้ให้ครบสามมื้อเลยนะแต่เป็นอาหารแบบไทย
ครับ แรงงานกลุ่มนี้บอกว่าขออาหารแบบเมียนมาได้ไหมไม่เอาอาหารแบบไทย
ทีนี้ค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเขาย้อยก็นำรถผลิตกระแสไฟฟ้าไปติดตั้งชั่วคราว
แล้วก็แก้ไขให้เสร็จสักประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
แรงงานชาวเมียนมาก็กลับเข้าไปในอาคารได้ก็ถือว่าจบไม่วุ่นวายแล้วจบเรื่อง
ทีนี้ค่ะยังไงดีไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะนายพักกระพงศธวิพัฒน์
เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกผู้บริหารของบริษัทแคลคอมมาด้วย

ก็คือหลังจากเกิดเรื่องเมื่อวานเนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีการนำอุปกรณ์ไฟฟ้าไปดูแล
ไม่ให้มันเกิดปัญหาเรื่องของไฟฟ้าดับ

ลดปริมาณการใช้เครื่องน้ำร้อนเครื่องทำน้ำร้อน
แล้วก็ติดตั้งรถผลิตกระแสไฟฟ้าชั่วคราวเพิ่ม
ส่วนเรื่องอาหารเดี๋ยวจัดให้
อยากได้อาหารสำหรับชาวเมียนมา
อาหารเมียนมาเนี่ยเดี๋ยวเตรียมให้ค่ะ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

นะครับแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการนะครับก็คือน้ำร้อนน้ำเย็น
นะครับเมื่อกี้ได้มีการหารือกันในจุดของน้ำร้อนแล้ว
ตอนนี้กำลังจะ วางแผนในการที่จะ ส่งน้ำเย็นเข้าไป
นี่นะคะแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
รอบบริษัทแคลคอมอะค่ะก็จะเป็นชุมชนวัดหนองส้ม
เขามีการจัดตั้งจุดคัดกรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลายจุดเลยนะคะ
ก็มีแรงงานชาวเมียนมาไปตรวจกันเยอะเลยค่ะ
เขาก็มีการตั้งเต็นต์มีเก้าอี้เว้นระยะห่างนะคะ
แต่ด้วยความที่คนค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ค่อยมีระบบระเบียบมากนัก
เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันตรงนี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนบอกกับทีมข่าวของเราว่า
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะกำลังแก้ไขปัญหาอยู่นะ
แต่มันก็ยังแก้ไขปัญหาได้อย่างไม่ทั่วถึง
คนในชุมชนอยู่กันอย่างยากลำบากมากนะคะ
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าคนในชุมชนไปไหนก็ไม่ได้

แล้วก็พอไปพื้นที่อื่นชุมชนใกล้เหมือนกับเขาก็รังเกียจ
คนในชุมชนวัดหนองส้มตรงนี้เพราะมันอยู่ใกล้กับโรงงานแคลคอม
แล้วมีแรงงานที่ติดโควิดสิบเก้าเป็นพันอย่างนี้
เขาก็เลยยิ่งลำบากกันค่ะ กระทบทุกอย่างครับถ้าพูดถึงถึงเรื่องผลกระทบนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องอะไรทุกเรื่องครับเสี่ยงครับพี่ เสี่ยงทุกจุดเลยครับ แล้วอย่างคนไทยที่ได้รับเชื้อนี่ก็ส่วนมากก็ บ้านที่มีหอพักอะไรเงี้ยครับให้
ให้ลงมาดูชาวบ้านบ้างนะครับ
เพราะว่าผลเกี่ยวกับชาวบ้านนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เรื่องการเป็นอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจในชุมชนนะคะ

บอกว่าคนในบ้านเพิ่งรู้ว่าติดโควิดสิบเก้า
เพราะว่าบ้านเปิดเป็นร้านขายของ
แล้วลูกค้าก็คือแรงงานชาวเมียนมาในโรงงานนั่นแหละ

ทำให้คนในบ้านเขาเนี่ยติดโควิดนะคะ ครับ ใช่รับผลกระทบทุกอย่าง เพราะว่าเราเรามีรายจ่าย ถูกไหม ต้องกินต้องใช้ แล้วต่อไปนี้เราจะกินอยู่ยังไง อย่างวันนี้อย่างที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปไหนเลยขายของอยู่ก็ส่งส่งของให้เด็กในหอทุกวันเลย ส่งของให้เด็กในหอทุกวันเลยแล้ววันนี้เรามาหยุดไงบังเอิญเรามา

และนี่ค่ะคนที่เป็นสามีค่ะอายุห้าสิบเอ็ดค่ะ
เป็นคนดูแลหอพักชาวเมียนมา
แล้วผมนี่แหละต้องเข้าไปจดรายชื่อ

ละห้องทีละห้องทีละห้อง

เพราะเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาแจ้งว่าติดโควิดสิบเก้า
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เป็นห่วงคนในครอบครัวค่ะ

นะคะ แล้วเราก็ต้องไปสัมผัสอุปกรณ์ของใช้เขาอะไรอย่างนี้เหรอคะ?
ไม่ใช่ครับผมไปจดรายชื่อเนี่ยจดรายชื่อเอาพนักงานในห้องไปตรวจโควิด

นี่เราคือปฏิบัติเป็นอาสาเหรอคะ?
ไม่ใช่อาสาเราเราดูแลห้องไงเราก็เลยต้องเอาตรงเนี้ย ไป ไปช่วย พวกหมอเขา ด้วยไง

เอาแล้วเราไม่ได้ใส่ชุดป้องกันเหรอคะคุณพ่อ
เนี่ยผมก็ใส่ชุดหน้ากากใส่แมสนี่แหละ
ทีนี้นะคะคือผู้ชายคนนี้นะคะแยกตัวออกมาจากครอบครัวแล้วนะคะ
แล้วก็รอทางโรงพยาบาลติดต่อมารับตัวเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป
ประเด็นตรงนี้ก็คือคนในชุมชนวัดหนองส้มอะค่ะ
ก็เลยบอกว่านอกจากช่วยเหลือแรงงานชาวเมียนมาภายในโรงงานแคลคอมแล้ว
อยากจะให้ช่วยเหลือชุมชนที่อยู่ใกล้ด้วย
เขาก็ได้รับผลกระทบเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
คนในโรงงานทำงานในโรงงานแต่ว่าเขาก็มีชีวิตอยู่ในชุมชนนั่นแหละ

ในช่วงเวลานี้นะครับต้องดูแลตัวเองกันดีเป็นโรคที่เดียวดายเหลือเกิน
ตั้งแต่ติดเชื้อไปรักษาถ้าเสียชีวิตไปเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยนะฮะ
มีครอบครัวหนึ่งยอมเปิดเผยเรื่องราวกับเรานะครับ

เธอบอกว่าได้โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ด้วยนะฮะโพสต์เรื่องราวไว้นะฮะ
เธอบอกว่าน้าของเธอเนี่ยครอบครัวของคุณน้าเนี่ย
คือมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยหกคนนะฮะติดโควิดไปหลายคนนะครับ
แล้วมันเป็นช่วงสงกรานช่วงนั้นที่มีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่าง
เรื่องการไปตรวจการหาเชื้อการหาที่รักษาเข้าถึงตอนนั้นยากมาก
ก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับการที่จะเร่งการตรวจหาเชื้อให้เข้าถึงได้ง่าย
หรือว่าเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ
ครอบครัวนี้นะครับคนที่เปิดเผยเนี่ยเธอบอกว่า
เธอเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์แท้เลยยังช่วยญาติของเธอไม่ได้
คนที่ต้องเสียชีวิตไปนะฮะแล้วยังมีคนที่ติดโควิดสิบเก้าอีกนะครับ
ย้อนไปสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอโพสต์บอกว่า
น้าสาวของเธอเพิ่งเสียชีวิตจากโควิดในวันนี้
เสียชีวิตตามลูกชายที่เสียไปก่อนหน้านี้ยี่สิบวัน
ซึ่งลูกชายเนี่ยติดเชื้อมาแล้วก็ติดคนในบ้านรวมหกคน
แล้วโรคนี้เป็นโรคที่ใครติดแล้วมันโดดเดี่ยวจริงตั้งแต่เริ่มรักษา
หากโชคร้ายเชื้อลงปอดก็จะทรมานมากสุดท้ายถ้าเสียชีวิตนะครับ
จากช่วงป่วยช่วงรักษาเยี่ยมไม่ได้ดูใจกันไม่ได้
เสียชีวิตไปแล้วก็ต้องเผาอย่างเร่งรีบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เธอบอกว่าน้าสาวของเธอเนี่ยระมัดระวังตัวมากนะฮะไม่ออกจากบ้านเลย
อายุสักเจ็ดสิบแต่ลูกเนี่ย อายุสามสิบหกเป็นผู้ชายไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะ
ตัวสูงใหญ่แต่ไม่อ้วนเท่าไหร่ไม่สูบบุหรี่ออกไปทำงานทุกวัน
โชคร้ายลูกเจ็บคอน้ำมูกช่วงสงกรานช่วงพีคช่วงนั้นด้วยหาที่ตรวจยากมาก
พยายามหาที่ตรวจพอไปรู้ว่าผลเป็นบวกก็ต้องรอการเข้าไปรักษาอีกสี่วัน
สุดท้ายเชื้อลงปอดขาดยาอีกนะฮะโรงพยาบาลก็ไม่มีสต๊อกยา
สุดท้ายรักษาไม่ทันเสียชีวิตหลังอยู่โรงพยาบาล สี่ห้า วัน
เธอบอกว่าเธอคนโพสต์นะฮะเธอบอกยืนร้องไห้ตอนนั้นหน้าโรงศพนะ
ประสงค์ประสานหาอะไรต่างนานาเพียงลำพังจุดทูบคนเดียวในการที่จะทำศพหลาน
แบบนี้ฮะเผาศพวันรุ่งขึ้นพ่อกับแม่ของหลานคนในครอบครัวของหลาน
ก็มาไม่ได้เพราะติดโควิดกันทั้งบ้านจากนั้นสิบห้าพฤษภาคม
น้าสาวแม่ของหลานชายเนี่ยที่เป็นโรคเบาหวานด้วยนะฮะเสียชีวิตอีก
จากโควิดสิบเก้านะ ใส่ท่อช่วยหายใจช่วยทุกอย่างแล้วคุณหมอก็ช่วยไม่ได้เสียชีวิตตามลูกชายไป
เหลือน้าชายอายุเจ็ดสิบแปดที่มีโรคความดันด้วยอาการโคม่าอาการหนัก
ใส่ท่อช่วยหายใจไปอีกสองสัปดาห์โดยที่ไม่รู้ว่าลูกกับเมียเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าไปแล้ว
และสุดท้ายสามีก็เสียชีวิตตามภรรยาและลูกไปอีกหลังจากนั้นอีกห้าวัน
รวมครอบครัวนี้สามศพเสียชีวิตแบบไม่ได้เจอกันเลยไม่รู้กันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
เธอก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ เราก็ขออนุญาตเรียบร้อย
เธอบอกเธอยินดีให้เอามาเผยแพร่เป็นอุทาหรณ์ว่าโรคนี้เนี่ยมันเดียวดายและน่ากลัวจริงๆ ครับ นะคะ